แล้วก็จะมีพวกลอตเตอรี่ที่เหลืออยู่ถูกไหม

เพราะฉะนั้นนะครับไอ้ลอตเตอรี่ที่มันไม่ถูกเนี่ย
เอาไปใช้ประโยชน์ได้เยอะอย่างพี่คนนี้ครับ
ไหนก็ไหนแล้วนะลอตเตอรี่ที่ไม่ถูกก็มีเยอะ

แต่ว่ามันสวยนะ ไปดูกันครับ เฮ้ย
คือร้านตัดผมก็เป็นร้านธรรมดาแต่คุณดูฝาบ้านเขาฮะ

ฝ้าเพดานเป็นฝาบ้านไปแล้ว

ลอตเตอรี่ที่ไม่ถูกนะวางเรียงรายอยู่เต็มไปหมดเลย
ตรงฝาร้านเนี่ยโอ้โห ฝ้าเนี่ย ตรงฝ้าตรงฝ้า เพดาน
ฝ้าเพดานนี่แหละคุณผู้ชมครับบอกเลยว่าเห็นแล้วมัน
สะกิดใจสะกิดตา มีเยอะขนาดไหนอะ
เยอะมากอะนับไม่ไหวอะ

มีการตกแต่งเป็นลวดลายด้วยเนอะ
ใช่จะมาแบบเรียงกันอย่างเดียวเดี๋ยวมันจะซ้ำกัน
ก็เลยเปลี่ยนรูปแบบเอาแบบให้มันดูกลมดูมีลวดลายด้วย
นี่ยังเหลืออยู่นะ ยังใช้ไม่หมด
หลังจากฝ้าแล้วก็จะมีประตูหน้าบ้านกำแพงติดรถติดห้องน้ำ
คิดว่านะตอนนี้กำลังรออยู่ให้มันครบนั่นเองนะฮะ
ไปถามคนนี้สิบตรีเจรช่วยบำรุงเจ้าของร้าน
เขาเล่าให้ฟังว่าแกน่ะสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล
เพื่อช่วยราชเสริมรัฐ เป็นประจำ ทุกงวดอยู่แล้ว นี่จ้ะ
แล้วก็เริ่มสะสมลอตเตอรี่ที่ ซื้อแล้วไม่ ถูกรางวัลมาตั้งแต่ปีห้าแปดนู่น รวม เผ็ด มากอืม
รวมกันแล้วก็ประมาณ สามพันหกร้อย ใบนะครับ
ถ้าคิดเป็นเงินคร่าวใบละแปดสิบบาทก็สี่แสนกว่าบาทแล้วนะ
แสนนะไม่ใช่ถูกนะโอ้เยอะนะจะบอกให้
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพอมีโอกาสที่ได้ไปเห็นที่วัดทุ่งเคล็ดอำเภอทัพสแก่
จังหวัดประจวบคิริขันที่นั่นเขานำลอตเตอรี่เก่าที่ญาติโยมบริจาคมาประดับฝาผนังศาลาไว้
สำหรับเก็บศพเนี่ยนะฮะสาราที่แบบว่าเขาไว้ประกอบพิธีเนี่ยนะ
แกก็เลยปิ๊งไอเดียไงเฮ้ยไหนที่วัดเขาทำแบบนี้ได้
เพราะฉะนั้นก็เลยลองทำแบบนี้ดูโอ้โหลูกค้าที่มาเห็นก็ถูกอกถูกใจนะ
เห็นแล้วมันก็สวยดีอะดูลอตเตอรี่ไปเลือกทรงผมไปสิครับ
จะได้ทรงไหนก็ว่ากันไปลองนึกสภาพนะเวลาตัดผมอยู่เงยหน้าไปนะ เออ
เลขอะไรดีนะ เพียบเลยเพียบเพียบ
ตัวเลขเต็มไปหมดเลยครับเนี่ยพอทำแบบนี้แล้ว
สิ่งหนึ่งที่ตามมาอีกอย่างคือลูกค้าเขาเห็นแล้วเขาอยากสนับสนุน
เขาจะมาซื้อลอตเตอรี่เหรอ ไม่ใช่ ไม่ใช่มาซื้อเพราะไอ้ลอตเตอรี่พวกนี้มันไม่ถูกรางวัล
แต่ว่าลูกค้าเขาก็มีลอตเตอรี่ที่ไม่ถูกรางวัลเหมือนกัน
ก็เอามาให้ใช่ไหม ใช่เขาเอามาให้พี่แกเขาสิบตรีเจเรเนี่ย
แกก็ได้รับเอาไว้แล้วตอนนี้ก็มีมากมายหลายใบแล้วด้วย
ก็อย่างที่น้องใบตองใบตองบอกนะครับว่ามีโอกาสนะถ้าเกิดมีเยอะจริงแล้วก็เดี๋ยวจะแปะให้ทั่วบ้านเลยหลัง
คงหลังคาก็จะเปลี่ยนเป็นหลังคาลอตเตอรี่แล้วนะครับ
ถูกต้องหลังคานี่สีแดงสีน้ำเงินไม่ต้องแล้วเป็นลาย

ผนังเริ่มลามมาตรงผนังเริ่มเป็นวอลเปเปอร์เป็นกระเบื้อง
คือให้ดูเนี่ยนะไม่ใช่อะไรนะอยากจะให้คนที่ดูแล้วรู้สึกว่ามีไอเดียเก๋เนี่ย
ก็ลองดูสิครับสำหรับลอตเตอรี่ที่มันไม่ถูกรางวัลอาจจะเก็บเอาไว้
เพื่อไปทำประโยชน์ไปทำเป็นรีไซเคิลเป็นอะไร
บอกว่ามันเหลือเยอะมากจนมันไม่รู้จะเอาไปทำอะไรจริงแล้วมันทำให้เป็นประโยชน์ได้เยอะนะ

ลองดูประดิษฐ์เป็นพวกแบบเก้าอี้หรืออะไรทำใช้ในบ้านดูก่อน
เผื่อว่ามันเป็นไอเดียที่ดีคุณทำได้ทำขายก็เป็นอาชีพเสริมได้อีกด้วยทำเป็นกระปุกออมสินอะไรอย่างเงี้ย
หรือเดี๋ยวนี้เขาจะมีเอาไปทำเป็นหมวกเป็นพัดอะไรต่างมีไอเดียมากมายเก๋ไก่มาก
ลองดูแล้วกันเป็นไอเดียเผื่อว่าถ้าเกิดว่าลอตเตอรี่ที่มันเหลือแล้วมันไม่ถูกรางวัลเนี่ยยังไงดี
มันดีนะสำหรับลอตเตอรี่ที่ไม่ถูกรางวัลเอาไปทำสิ่งของที่เป็นประโยชน์ดีกว่าเอาไปต้มกินเยอะเลยครับ